คุณหมอใช้เวลาประมาณสักสองนาทีครึ่งท่านละนะคะ
อะไรที่อยากทำความเข้าใจมากเลยสำหรับเนื้อหา

แก้ไขไม่ค่ะแล้วแต่ที่คุณหมออยากจะพูดเลย

ผมมีสองประเด็นร่างภาคประชาชนเนี่ย
สิ่งที่ฟัง จากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่เขาคิดว่าเขารับไม่ได้เนี่ย
เขามีประเด็นหนึ่งเนี่ยเขาคิดว่าร่างนี้
เขามองว่าร่างนี้ไป เปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง

โดยไปบอกว่าถ้าคุณไม่เขียนห้ามไว้ไม่ให้สสรไป ยุ่งกับหมวดหนึ่งหมวดสอง
เสมือนว่าเปิดโอกาสให้มีการที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้
นั่นประเด็นที่หนึ่งครับประเด็นที่สองเนี่ย
เรื่องของการที่ไอลอมีหลายหลักการและมันไปเกี่ยวเนื่องกับหลายหลายองค์กร
เช่นไป กำหนดที่มาสัญหาขององค์กรอิสระ
บางคนมองไปว่า ไปเปิดช่องให้นำนายกทักษิณยิ่งลักษณ์เข้ามา
ไปเปิดช่องให้ ธนทรอะไรต่างพวกนี้นะครับ
นี่เป็นข้อกังวลที่ที่มองไปแล้วคิดไปข้างหน้า
ผมว่าข้อกังวลเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องจริง
เราพิสูจน์ได้จากตัวลายลักษณ์อักษรของตัวหลักการเลย
หลักการไม่มีครับอย่างหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันอยู่ในเนื้อหาของตัวบท
ว่าเมื่อมีสอสลแล้วสอสลควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไร
ซึ่งตรงนั้นไปปรับแก้ในชั้นกรรมธิการได้เลย
ถ้าเสียงข้างมากเป็นอย่างไรเนี่ยก็เป็นไปตามเสียงข้างมาก
แล้วมาให้สภารับรองสภาเสียงข้างมากรับรองก็เปลี่ยนไปตามนั้น
เช่นยังคงว่าไม่ยุ่งกับหมวดหนึ่งหมวดสองนะ
เสียงข้างมากกรรมธิการมาถึงสภาเป็นไปตามมันก็เป็นไปตามนั้นครับ
แล้วก็เข้าสู่การฟังประชามติอีกรอบหนึ่ง
เพราะลำนูนบังคับให้ทำฟังประชามตินะครับ

เรื่องที่สองครับสิ่งที่อยากฝากที่สุดเนี่ย

สักคะแนนหนึ่งก็ได้ฮะ

สองห้าหก สองหกสามร่างคือ
เนื่องนะครับสองห้าหกแล้วก็ส่วน ต่อสองห้าหกที่เกี่ยวเนื่อง
สองอยากให้ผ่านเรื่องของ
สอง นะครับสามระบบเลือกตั้ง
ถ้าผ่านถ้าผ่านเอ่อสาม
บวกห้าร่างเนี่ยนะครับ ผมว่ามันจะเดินคู่ขนานได้
อย่างท่านบอกว่ามันย้อนแย้งมันซ้ำซ้อนกันมันขัดกันเนี่ย
จริงคนละอย่างกันเลยครับเพราะว่าสองห้าหกเมื่อผ่านแล้ว
ขบวนการไปตั้งสอสลทำงานไป ของของรัฐบาลเนี่ยแปดเดือนนะครับ
กว่าจะเสร็จกว่าจะเป็นลำนูนมาแต่ว่าของฝ่ายค้า
สิ่งที่เราเสนอตรงนี้มันเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญปีหกสิบเลย
ไม่ต้องผ่านประชามติจบปุ๊บประกาศใช้บังคับใช้
ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็ใช้ภายใต้รัฐมนูลหก
แก้ไขเพิ่มเติมปีหกสามได้เลยหรือหกสี่ด้วยนะครับ
ออกปีหกสี่ ทำได้ ทันทีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอขอ ขมวดค่ะอ่า

อยากให้ทางฝ่ายเสียงข้างมากช่วยพิจารณา
ถ้าเราช่วยกันแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติ

คือแก้ไข นะครับ
แก้ได้คือแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ อ่า อาจารย์ค่ะสองนา
ฉบับของภาคประชาชนที่เก้าหมื่นกว่าท่านที่เสนอรายชื่อมา
ผมต้องขอชื่นชม มีข้อดีอยู่ข้อแรกก็คือ
ประชาชนเข้าชื่อกัน
ส่วนที่เหลือในข้อของข้อกฎหมายกับข้อสาระของร่างนี้
สองข้อนี้เกิดจากผู้จัดทำยติ
ผมขอตำหนิเลยนะฮะว่า
เป็นการจัดทำที่ไม่ได้คำนึงถึงความเป็นไปได้
หรือในสภาวะที่ทั้งข้อกฎหมายและทั้งในสภาวะการเมืองนะฮะ
ก็ไปดำเนินการจัดทำยติ
ซึ่งทำให้ ความศูนย์เปล่าของข้อแรก
คือประชาชนอุตส่าห์เข้าชื่อกันนะเก้าหมื่นกว่าคน

เป็นเพราะฝ่ายจัดการในการทำยัตตินะครับ
ยติที่ผมรับไปไม่ได้เพราะโดยเหตุที่ทั้งขัดรัฐมนูล
แล้วก็มีการที่ไปล่วงละเมิดเกี่ยวกับมาตราหมวดหนึ่งหมวดสองอะไรต่าง
ซึ่งเมื่อเราไปรับหลักการของฉบับที่หนึ่งชุดที่หนึ่งที่สอง
แล้วมันก็มาขัดกับอันที่ของของฉบับนี้ไอรออยู่แล้วนะฮะ
แล้วในนั้นก็ยังเขียนในลักษณะที่เรื่องคุณสมบัตินะฮะ
เดี๋ยวพออภิปรายกันยาวแล้วจะเห็นว่าร่างอย่างนี้ไม่ทราบออกมาได้ยังไง
แต่ผมเข้าใจว่าคนที่เขียนนั้นไม่ได้เป็นคนอยู่ในแวดวงของการทำงาน
เหมือนอย่างท่านเหมือนอย่างคุณหมอหรือเหมือนอย่างพวกผม
ซึ่งทำงานจะรู้ว่าอะไรที่มันเป็นไปได้ไม่เป็นไปได้
นั้นจะเห็นว่าร่างฉบับที่หนึ่งกับฉบับที่สองของพักร่วมฝ่ายค้านพักร่วมว่า
มีความคล้ายกันมากแต่ของฉบับนี้ไปคนละทิศเลย
ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยผมไม่อยากให้ประชาชนยังมีความรู้สึกที่ไม่ดีนะ
ดีแล้วที่ท่านเข้าชื่อนะฮะแต่ว่าถ้ามีการเข้าชื่ออีก
ก็ขอให้คำนึงถึงคนที่จะจัดทำจัดทำญัตตินะฮะ
ต้องให้คำนึงถึงยัตติที่มีความเป็นไปได้ไม่ขัดกฎหมาย
แล้วก็มีสาระที่เป็นประโยชน์กับโดยส่วนรวม
แล้วร่างนั้นผมเชื่อเลยจะได้เสียงเห็นชอบ
แล้วผมเรียนอย่างหนึ่งนะเรื่องนี้ไม่ใช่เสียงข้างมากเสียงข้างน้อยนะ
เพียงแค่ว่าผู้ที่เขาจะเห็นด้วยมีเสียงไม่พอเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมค่ะคือทั้งสองท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอยู่ในสภา
จะไม่ได้มานั่งคุยกับเรานะคะแล้วอาจจะเป็นงานหนักหรือไม่หนัก
ไม่รู้เหมือนกันนะคะมันเหมือนจะรู้ปลายทางอยู่แล้ว
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ของจริงจะเกิดขึ้นสิบเจ็ดและอาจจะไปถึงสิบแปดนะคะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ